ตกใจพี่ป้องมีเลิกดี

ขึ้นเลิกดีเลิกบ้านใหม่นั่นเองนะคะ

หลังจากที่โอ้ยสร้างกันมาคุณผู้ชมค่ะ

มีทางเดินไปบ้านใหญ่ของพ่อแม่
แล้วก็มีบ้านพี่สาวกับหลานอะ

บริเวณบริเวณนั้นด้วยนะ

นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะจ๊ะ

คือเราก็เราบอกสถาปนิกไว้
ว่าตอนสร้างว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัว
แต่เราก็ต้องการการที่แบบสมมุติพ่อแม่เกิดอึ๊กอะเป็นอะไรขึ้นมา
เราสามารถวิ่งไปถึงได้รวดเร็วอะไรอย่างนี้

ก็เดินกันไปมาได้หมดอยู่ในรั้วเดียวกันหมดนะครับ

ถ้าเราเหงาก็เดินไปหาพี่สาวเดินไปหาแม่อะไรอย่างนี้ได้

น่าจะยี่สิบสามธันวา ครับได้เลิกเลย

ถึงได้รับบทนอกใจก็อันนี้เป็นบทบาทในละครนะคะ